คุณผู้ชมไปต่อที่เรื่องดีในโซเชียลกันหน่อย
มันมีฉลามวานไปติดอวนของชาวประมง
เขาตัดสินใจตัดอวนเลย
ถึงแม้จะทำให้ปลาที่เอามาได้มันหลุดไป
แต่ว่าเขาต้องตัดเพื่อจะปล่อยฉลามวานออกไป
คุณผู้ชมต้องเข้าใจนะว่าอวนของคนหาปลา

เท่ากับว่าเขาต้องไปหามาใหม่ทำใหม่ถักใหม่อะไรใหม่
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นคืนที่สามสิบกันยายนนะ
ใต้กงเรือคือนายสามารถหมัดบุตรนะฮะ
เขาก็บอกว่าคือได้พาลูกเรือออกไปจับปลา
อ่าวเกาะลันตาที่กระบี่
ตอนนั้นลูกเรือกำลังช่วยกันสาวอวนขึ้นเรือ

ปรากฏว่าฉลามวานตัวนี้ใหญ่มาก

เขาก็เลยสั่งเลยว่าให้ลูกเรือช่วยกันปลดอวน

แต่ต้องยอมเสียปลาบางส่วนที่จับได้นะ

สาเหตุที่ฉลามวานมันเข้ามาติดอวน
คาดว่าคงจะไล่กินปลาที่มันติดอวนมาแหละ

การที่ลูกเรือตัดสินใจปล่อยอวน

ฉลามวานมันคือสัตว์ทะเลหายากและใกล้ศูนย์พันธุ์ ใช่

ที่ผ่านมาจะพบฉลามวานที่กระบี่ไม่บ่อยนะ
ปีที่ผ่านมาจะพบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อย

ทะเลของเรายังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ของกระบี่นะฮะ
ทั้งนี้ไตหมานอยากจะวิงวอน
ขอให้เพื่อนชาวประมงทุกคนนั้น
ถ้าพบสัตว์ทะเลหายากแบบนี้
ปล่อยมันซะอย่าฆ่ามันอย่าเอามันกลับขึ้นมา
เพราะว่าไม่อยากจะให้มันศูนย์พันธุ์ไป
ขอบคุณชาวประมงกลุ่มนี้เรือลำนี้ด้วยนะคะ ชื่นชมมากเลยนะฮะ